ยังอยู่กันที่ต่างประเทศนะคะไปดูเหตุการณ์ป่วนเมืองที่เกิดขึ้นที่ตุรกีกันบ้าง
มีฝูงสัตว์ทั้งแพะและแก่อนาภาณเนี่ยค่ะป่วนไปทั่วเลยนะคะ
แล้วก็วิ่งไล่ชนคนที่สัญจรผ่านไปมาไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ บันทึกภาพขณะแก๊งสัตว์อันธพาลบุกเข้ามาป่วนเมืองในจังหวัดเนฟเซฮีประเทศตุรกีค่ะ
แกะตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นหัวหน้าฝูงเนี่ยนะคะ
เป็นตัวเดินนำหน้าตลอดตามมาด้วยเจ้าแพะตัวสีน้ำตาลและลูกแกะอีกสามตัว
เจ้าแก่ตัวสีขาวตัวใหญ่เนี่ยวิ่งพุ่งเข้าใส่ประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณดังกล่าวหลายคนค่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาต้องวิ่งหนีบางคนก็พยายามไล่ให้เจ้าแกะไปแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะคะ
เพราะมันกลับยิ่งวิ่งเข้าใส่หลายคนต้องวิ่งหลบเข้าไปในอาคาร
กล้องบางมุมเนี่ยยังสามารถจับภาพขณะที่ชายคนนึงพยายามงัดข้อกับเจ้าแกะด้วยการดันหัวของมันไป
แต่เจ้าแกะตัวใหญ่มันไม่กลัวนะคะและยังคงนำพวกเดินเข้าหาคนอยู่ดี
กว่าที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะมาจับตัวพวกมันไปได้เนี่ยก็ใช้เวลานานค่ะ
แต่ไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าพวกมันหลงหรือว่าหลุดมาจากฟาร์มที่ไหน
แต่โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่มีทั้งสัตว์หรือว่าคนได้รับอันตรายแต่อย่างใดค่ะ